พระเจดีย์สำคัญที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุนิยมใช้จำนวนรวมชั้นภูมิที่สำคัญทั้งหมดที่มีในไตรภูมิมากำหนดเป็นจำนวนปล้องไฉน
มีจำนวน สามสิบสอง ยี่สิบแปด ยี่สิบเจ็ด หรือ ยี่สิบเอ็ด ชั้น
เจดีย์บรรจุพระอรหันตธาตุหรือพระเถรธาตุนั้นมีจำนวนปล้องไฉนยี่สิบหรือสิบหกชั้น
เจดีบรรจุอัฐิบิดามารดามีปล้องฉไนสิบหกชั้น
หากเป็นฝ่ายมหายานจะมีสิบแปดชั้น
แต่ก็มีเจดีย์บางแห่งที่มีจำนวนชั้นเพียงหกหรือเจ็ดชั้นเท่านั้น
ซึ่งเป็นจำนวนชั้นสุขติในกามภูมิ
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน